คะเรามาพร้อมกับ คือ อืม
จะใช้คำว่าตอนนี้เราเจอวิกฤตจริงนะ
แล้วไม่ใช่แค่เฉพาะที่พื้นที่จังหวัดนครนายก
แต่หลายพื้นที่เพราะอะไรมันมีเรื่องของการเผาป่าภาคเหนือเองก็

ภารกิจอย่างใกล้ชิด เพราะเขามันหลายลูก มันลามลามลามลามลามลามไป
จุดหนึ่งถูกเผาถูกไหม้จน มอด แล้วก็ไปอีกเขาหนึ่งอืมครับ
ตอนนี้เนี่ยต้องมีการเฝ้าระวังนะคะอย่างตลอดเวลาและเจ้าหน้าที่ทำงานหนักมาก
ไปอัปเดตสถานการณ์กันหน่อยนะคะ เพราะว่าศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาอัคคีภัยไฟป่าและหมอกควันของอบตเขาพระ
เขามีการจัดทีมเจ้าหน้าที่นะคะในช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ยังคนนำรถน้ำเนี่ยมาสแตนบายในจุดเขาวังรี ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ สิบสอง ตำบลเขาพระทั้งหมด หก คัน
แน่นอนว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยถูกประกาศให้เป็นเขตภัยพิบัติไปแล้วด้วยนะคะ ซึ่งจะมีผู้นำชุมชนมีกู้ภัยหลายหน่วยงานไปร่วมปฏิบัติการเฝ้าระวัง
เตรียมความพร้อมตรงเขาวังลีหากว่าไฟป่ามันลุกลามขึ้นไปบนยอดเขา และกลัวว่ากลัวอะไรรู้ไหม
มันจะลุกลามไปใกล้บ้านเรือนประชาชนก็ต้องใช้รถน้ำดับเพลิงค่ะ
ฉีดสกัดไม่ให้ลุกลามนะคะให้อยู่ในวงจำกัดค่ะ
มีการเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่างที่บอกเจ้าหน้าที่ทำงานหนักมากจริงๆ
ส่วนช่วงเช้าวันนี้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าที่ไฟป่าและประชาชนจิตอาสาอีกสองร้อยห้าสิบสองคน
เขาจะกระจายกำลังขึ้นไปทำแนวกันไฟนะคะ แล้วก็ดับไฟบริเวณแนวเขาที่ยังมีไฟเนี่ยลุกอยู่
ทำแนวกันไฟเพื่อไม่ให้มันลุกลามมาใกล้บ้านเรือนประชาชน คุณผู้ชมดูภาพนะ
เอาง่ายๆนะอย่างเมื่อคืนนี้นะคะล่าสุดในเพจที่นี่นครนายกตอนสี่ทุ่มครึ่ง
ภาพค่ะเป็นเปลวไฟเนี่ยลุกโชนเพราะมันปะทุขึ้นมาอีกครั้งเขาโพสต์เอาไว้แบบนี้บน เขา ครับ
มีกระแสลมพัดแรงในเวลากลางคืนด้วยและนี่ก็ยิ่งทำให้ไฟมันดับยากนะคะ
ตลอดทั้งวันนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระ
ถูกตั้งให้เป็นศูนย์บัญชาการและประชุมสรุปแผนปฏิบัติการดับไฟป่าค่ะ ทั้งของพื้นที่ตำบลเขาพระเอง
ตำบลพรหมณีเองตลอดทั้งวัน ทุกภาคส่วนเนี่ยระดมกำลังเข้าไปดับไฟป่า
นำชุดยานยนต์เนี่ยฉีดพ่นละอองน้ำควบคุมระยะไกลค่ะรถบรรทุกน้ำก็ช่วยดับเพลิง
พยายามระดมฉีดพ่นน้ำเพื่อสร้างความชุ่มชื้นตามแนวเชิงเขา ป้องกันไม่ให้ไฟเนี่ยมันลุกลามลงไปพื้นที่ที่ชาวบ้านอยู่กัน
ส่วนทางอากาศเองนะคะ ก็จะมีอากาศยานนะคะ ปีกหมุนเฮลิคอปเตอร์
ทิ้งน้ำเพื่อดับไฟป่าบริเวณเขาตะแบก เขานางดำ เขาวังรี ตำบลเขาพระแบบนี้อย่างที่เราเห็น
ภาคพื้นดินค่ะส่งเจ้าหน้าที่กว่าสองร้อยนาย
ต้องใช้วิธีการเดินเท้าขึ้นไปยังยอดเขาตรงจุดที่พบควันไฟ
และจุดที่เฮลิคอปเตอร์ทิ้งน้ำเพื่อทำการดับไฟและทำแนวกันไฟ
ซึ่งสำคัญมาก ภารกิจนะคะลุล่วงไปได้ด้วยดีเมื่อวานนี้
แล้วก็มีการถอนกำลังกลับไปค่ะในช่วงเย็น
จะปฏิบัติการต่อในเช้าวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะได้รับการสนับสนุน
ลิคอปเตอร์ทิ้งน้ำเพิ่มอีกหนึ่งลำด้วย โดยทางด้านท่านผู้ว่า
นครนายกนะคะท่านบัญชาค่ะก็บอกว่าชื่อว่าภารกิจดับไฟป่า
จะต้องใช้เวลาอีกสักประมาณอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง วัน
ก็น่าที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ค่ะ น่าเป็นห่วงนะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย นะครับ ใช่ค่ะและอย่างพี่พี่ขวัญบอกไปนะคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ภาคเหนือค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็ต่อกันมาเลยค่ะที่แม่ห้องศรไฟป่าเหมือนกัน
แต่ที่นี่หลายคนมองว่าไฟป่าท้าทายผู้ว่าหรือเปล่า
เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะครับผู้ว่ามีประกาศห้ามเผาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นคุณผู้ชม
หลังจากนั้นนะคะไฟป่าไหม้พลึบแบบนี้เลย
สถานการณ์ไฟป่าที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนยังคงรุนแรงนะคะตั้งแต่หกโมงเย็นเมื่อวานนี้
ไฟป่าลุกลามเป็นวงกว้างเลยแล้วก็ล้อมรอบตัวเมืองแม่ห้องศร
โดยเฉพาะโซนบ้านไม้แงะตำบลปางหมูอำเภอแม่ฮ่องสอนค่ะ
นายเชษฐาโมสิกรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องศรค่ะ
ได้เดินทางลงไปบัญชาการดับไฟไหม้ป่าด้วยตัวเองเลยนะคะ
ท่านผู้ว่าลงไปค่ะโดยไฟป่าก็ลุกไหม้พื้นที่ป่าเขาเป็นบริเวณกว้างมาก
แล้วก็นานหลายชั่วโมงคือดูท่าแล้วไม่มีทีท่าว่าจะดับได้เลยคุณผู้ชม
เปลวไฟเนี่ยสูงแล้วก็ลามเข้ามาเขตเทศบาลเมืองแม่ห้องศรนะ
ห่างจากสารากลางจังหวัดแม่ห้องศรไม่ถึงห้าร้อยเมตร

และทั้งนี้ค่ะเหตุไฟป่ารุนแรงรอบตัวเมืองแม่ห้องศร
เกิดขึ้นหลังจากผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศร
ท่านได้มอบนโยบายเร่งด่วนให้คณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการไฟป่า

สั่งยกเลิกพื้นที่การเกษตรที่จะเตรียมเผาในช่วงเดือนเมษายนทั้งหมดเลยนะ
เลยก็เป็นที่น่าสังเกตคุณผู้ชมบอกว่าหลังจากที่ท่านผู้ว่ามอบนโยบายเสร็จไม่กี่ชั่วโมง
ไฟป่าเกิดขึ้นพลึบทันที
หลายคนมองว่าเอ๊ะมันคือไฟป่าท้าทายอำนาจท่านผู้ว่าหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่
ระดมพลดับไฟป่าให้ได้ด้วยค่ะ
สงสารนะคะเห็นใจจริงคนภาคเหนือนะคะ
สองจุดห้า ระมัดระวังแล้วดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
ใช่อันตรายนะมีคนไม่สบายจากเรื่องของฝุ่นควันเยอะมากทีเดียวครับ